ขับรถเก่งไหมจำทางเก่งไหม

เขาบอกว่ามันจะมีเหมือนเป็นแยกหมาหลง
ยังไงนะ เออลองไปดูสิเขาบอกงงมากเลย

หอนกันเป็นแถวเลย ค่ะ หอนพร้อมกันเลย ดูแล้วก็งงนะคือวงเวียนเนี้ยพอเขาขับผ่านไป
แล้วถ้าเสิร์ชดูจะเจอชื่อว่าแยกวงเวียนหมาหลง
อยู่ในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีฮะ
มีจริงด้วยอะ เออแสดงว่าใครหลงก็เป็นหมานะฮะ
นะฮะหอนรอเลย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
คือถ้าสังเกตดีพอวนกลับมาแล้วเนี่ยมันเป็นคนละแยกกัน
ไม่ใช่ที่เดิมป้ายบอกทางก็เปลี่ยนไป
โดยทางที่จะไปหนองค้อหลังจากขับไปตามถนนสายสามสามหนึ่งนะคุณผู้ชม
ใครอยากไปลองดูลองสกิลดูอยากรู้ว่าตนเองเป็นคนหรือหมาเนี่ยไปลองดู
พอพ้นสะพานไปจะต้องเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเสร็จมาวนลอดใต้สะพาน ปึ๊บ
แล้วขับวนซ้ายตามทางไปจนไปเจอวงเวียนคล้ายที่เดิมอีกครั้งหนึ่งอะ
แต่ที่วงเวียนนี้ครับให้ไปวนขวาแล้วก็อ้อมวงเวียน
เพื่อแยกไปทางหนองค้อ โอ้วางทางมาแบบนี้งงกันสิ
ชาวเน็ตดูคลิปนี้แล้วบอกว่าแค่ดูยังไม่ได้ขับก็หลงแล้ว
บางคนบอกไปสิบรอบหลงสิบรอบโอ้โหไม่รู้จะไปทำอะไรนะ
บางคนบอกเหมือนขับรถวนอยู่ที่เดิมเลย

โอ้โหตรงนี้แยกวงเวียนหมาหลงที่ศรีราชาชนบุรีครับ
มีคุณผู้ชม confirm ว่าอันนี้จริงค่ะโดนมาแล้ว